ดูการขยายผลของตำรวจนะครับไปถึงกลุ่มทุนจีนสีเทา
ซึ่งต้องตรวจสอบกันอีกทีว่าเกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าวหรือเปล่า
วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดกำลังตำรวจคอมมานโดครับ
คุณผู้ชมฮะไปไหนอะ ไปที่บ้านหรูย่านบางนา นะครับ
หลังจากพบว่า แทบจะทั้งหมู่บ้าน นะฮะ
เป็นแหล่งที่พักของเครือข่ายกลุ่มกลุ่มทุนจีนสีเทา
แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับนายตู้ห่าว ยึดของกลางนะครับ
มูลค่าหลายสิบล้านบาทได้ครับคุณผู้ชม
ตำรวจคอมมานโดนะครับแล้วก็ตำรวจสอบสวนกลาง
ค้นบ้านพักหรูย่านซอยลาซานเขตบางนาครับ
สามหลังด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในสามเนี่ย
ยังพบผู้ชายผู้หญิงสัญชาติจีนเกือบสิบคนนะครับแล้วเจอโต๊ะเล่นไพ่นกกระจอก
มีเงินสดมีโต๊ะสนุกเกอร์มีบุหรี่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วก็สลากจีนจำนวนมากฮะ แล้วก็ตรวจยึดรถหรูได้อีกสามคัน
ยึดตู้เซฟสามตู้มูลค่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทครับ
นี่คือตอนที่เข้าไปค้นฮะ คุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงของกลาง
ใช้คำว่าเป็นเพียง ที่เข้าค้นจากบ้านหรูย่านซอยลาซานเท่านั้น
ขณะเดียวกันนะครับยังพบหญิงไทยที่ทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน
ดูแลบ้านพักหนึ่งในสามหลังเจ้าหน้าที่ก็แสดงหมายสาร
แล้วก็อายัดทรัพย์สินนะครับแล้วเชิญตัวไปให้การที่โรงพักในท้องที่
สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้ครับตำรวจเข้าค้นพร้อมกัน สิบเอ็ด จุด
ในกรุงเทพมหานครแล้วก็เขตรอยต่อจังหวัดสมุทรปราการ
สำหรับทุกจุดที่เข้าค้นสอดคล้องกัน คือเป็นบ้านพักหรูมูลค่า
ตั้งแต่ห้าสิบล้านบาทขึ้นไป อยู่ในหมู่บ้านสำหรับกลุ่มคนมีฐานะนะครับ
คือบางหมู่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมฮะ คือมีบ้านชาวจีนต่างชาติเนี่ย
อยู่หลายสิบหลังมีคนไทยสักสิบกว่าหลัง
เจ้าหน้าที่คุมตัวกลุ่มคนจีนที่พบนะครับไปสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับตู้ห่าว
หรือเครือข่ายในทุนชาวจีนสีเทาหรือเปล่า
ขณะเดียวกันนะครับมีการค้นอีกจุดที่ย่านเจริญนคร
ยึดทรัพย์ได้กว่าหนึ่งร้อยล้านบาทพรุ่งนี้มีแถลงข่าวครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตาม ดูนะคะผลการตรวจค้นในครั้งนี้ว่าสรุป แล้วจะเจออะไรยังไงบ้างค่ะไป ฮะ อืม